คุณผู้ชมคะถ้าเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะทำยังไง
มีผู้หญิงคนนึงนะคะเธอเคยเป็นถึงอดีตผู้จัดการบริษัทเอกชน
แต่ว่าสามีเสียชีวิตลาออกมาค้าขายของ
เจอโควิดเข้าไปค้าขายไม่ดีอีก
แล้วปรากฏว่าไปเจอว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเท่านั้นไม่พอนะคะ
เพื่อนที่คอยดูแลด้วยกันมาตลอดโกงเงิน
คือตอนแรกแค่ขอยืมเงินยืมเสร็จขอให้เธอช่วยกู้เงินแทนให้หน่อย
ไม่พอไปพาพักพวกแม่ค้าแม่บ้านใครก็ไม่รู้
มาขอให้เธอช่วยกู้เงินให้เหรอจากหลักพันเป็นสองแสนกว่าบาท
แล้วหายกริบไม่มีใครมารับภาระเลย
ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงต้องรับภาระหนี้คนเดียว
หนี้ก็มาทวงแล้วทวงอีกจนหมดตัวค่ะ

นี่กู้ภัยได้รับแจ้งมาเพราะมีคนโทรไปแจ้งบอกว่าเนี่ย
มีคนเป็นผู้ป่วยติดเตียงยังไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว

คืออาสาสมัครกู้ภัยเขาบอกแบบนี้นะคะ

หรือว่าวัดกู้สองในอำเภอปากเกร็ดเนี่ย ต้องการความช่วยเหลือ
เพราะไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วแล้วก็เป็นผู้ป่วยด้วย
เข้าไปถึงเนี่ยค่ะห้องเลขที่หนึ่งแปดห้านะคะก็เจอเลยนะคะ
อยู่ในสภาพใส่สายออกซิเจนแล้วก็ต้องเปิดเครื่องผลิตออกซิเจนตลอดเวลาค่ะ
เบื้องต้นเอาข้าวมาให้เต็มเลย คุณพี่เขาก็ทานใหญ่เลยนะคะ
คุณติทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยกับพี่เขานะคะ
เขาบอกหูฟังเรื่องราวของพี่เขาแล้วอะ มันรันทดในจิตใจมากเลยนะ

คือคุณพี่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จะเห็นว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ว่าบ้านรกนะคะ
แต่เขาต้องเอาข้าวของทุกอย่างมาไว้รอบตัวที่เอื้อมถึงเพราะเขาลุกเดินไม่ได้
กระทะเอ่ยเตาแก๊สเอ่ยถังขยะถุงกับข้าวแพมเพิร์สอยู่รอบตัวหมดเลยรวมถึงเครื่องช่วยหายใจด้วย
ขาสองข้างพี่เขาก็บวมเป่งต้องเอาผ้ามาพันเอาไว้ ครับ
คุณพี่เขาเล่าทั้งน้ำตาเลยนะว่าติพี่เนี่ยนะเคยเป็นผู้จัดการบริษัทเอกชน
นี่ขาบวมเห็นไหมคะ ทีนี้ชีวิตรันทดของพี่มันเริ่มตรงนี้ โอ้โห
สามีพี่เสียพี่ก็ลาออกมาค้าขายของชำในหมู่บ้าน
พี่ซื้อห้องไว้หนึ่งห้องแต่พอเจอโควิดพี่ค้าขายไม่ได้
ห้องพี่ก็ถูกยึดอืมเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
พี่ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบกล้ามเนื้ออ่อนแรง
จากคนเดินเหินแข็งแรงพี่ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
พี่เดินไม่ได้อะแต่พี่ยังพอมีเงินเก็บ ครับ
พี่ก็เลยจ้างผู้หญิงคนนึงเป็นแม่ค้าขายขนมครกมาช่วยดูแล
แล้วมากินนอนที่ห้องพี่ให้ค่าจ้างวันละสามร้อยบาท
อ่าเขาดูแลพี่ดีนะดูแลพี่มาตลอดสองปี
จนเราสนิทกันจนเราไว้ใจกันครับวันหนึ่ง
เขาขอยืมเงินพี่สามหมื่นพี่ก็ไว้ใจเพราะว่าเขาคอยดูแลพี่มาอย่างดี
พี่เลยไปขอกู้จากคนรู้จักมาให้ มันไม่จบแค่นั้นนะติ
เขาไปพาแม่ค้าอีกคนนึงมาบอกว่าช่วยมาขอกู้เงินให้หน่อยได้ไหม
จากสามหมื่นเพิ่มเป็นแปดหมื่นอะพี่ก็ให้ อืม
ยังไม่จบ แม่ค้าแม่บ้านที่อยู่ในบ้านเอื้ออทรที่นี่แหละ
ที่พี่อยู่นี่แหละก็มาขอให้ช่วยกู้ให้อีก
ไล่ตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นสรุปสรุปรวมแล้วเนี่ย
ให้พี่กู้ให้เนี่ยสองแสนบาทลูกหนี้พี่นี่เจ็ดรายนะ
แล้วหายเงียบ ไม่มีใครคืนเงินพี่เลย
พี่ต้องเป็นคนใช้หนี้แทนมาโดยตลอดแล้วดูสภาพพี่สิอืม
เป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่พี่ต้องมานั่งรับภาระหนี้
เจ้าหนี้ก็มานะเห็นสภาพพี่แบบนี้เจ้าหนี้ก็ทวงนะครับ
ก็โดนทวงจนเงินหมดอะ พี่ตัดสินใจเอาพระเก่าแก่ไปขายได้เงินสองแสน
พี่ก็แบ่งไปใช้หนี้ส่วนหนึ่งที่เหลือก็จ่ายรักษาตัวเองจนเงินหมด
สองถึงสามเดือนที่ผ่านมา แม่ค้าขายขนมครกคนนั้นน่ะ
ที่ว่าดูแลกันมาตลอดสองปีเขาไม่ดูแลพี่แล้วนะ
เขาไปไหนแล้วไม่รู้นะแต่เขาไม่ได้มาดูแลพี่แล้ว
มีแค่รอปภและเพื่อนบ้านบางคนแวะเวียนมาส่งอาหารให้
พี่ไม่ต้องการอะไรมากหรอกติ พี่ขอเงินคืนได้ไหม
เพราะพี่ลำบากมากพี่ต้องซื้ออาหารกินเองของใช้จำเป็น
ผ้าอ้อมสำเร็จรูปแผ่นรองกันซึมอะไรอย่างที่ติเห็นอะ
ลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้เดินไปไหนก็ไม่ได้
ไหนจะค่าห้องที่พี่อยู่ทุกวันนี้ไหนจะค่าไฟอีก
รู้ไหมว่าพี่ค้างค่าไฟมาเนี่ย สามเดือนละห้าพันกว่าบาท
สองถึงสามวันนี้พี่จะโดนตัดไฟแล้ว โอ้โห
แล้วติเห็นเครื่องนี้ไหมนี่เครื่องออกซิเจนเนอะ

มันคือตัดชีวิตพี่ไปด้วยเลยหรือเปล่า
เธอบอกว่าท้อแท้จริง แค่ป่วยมันก็หนักแล้วนะ
ยังต้องโดนโกงอีกเหรอชีวิตคนเรามันจะแย่ได้ขนาดไหนกันเชียว
แม่เคยเป็นคนทำกับข้าวเก่ง อย่าท้อนะแม่ แม่ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วแหละ อย่าท้อแม่ อย่าท้อครับ ทุก
แม่ ทุกทุกทางปัญหาทุกอย่างมีทางออกนะครับแม่
แม่อยากได้เงินไฟ อยากได้เงินมาจ่ายค่าไฟใช่ไหม
จ่ายค่าไฟให้พวกมันมีใคร
สู้นะเป็นกำลังใจให้อย่าท้อแท้นะ
แต่เอาจริงค่ะ เราไม่อยู่จุดนี้ เราไม่รู้จริงว่ามันจะสู้ต่อไปยังไงอะ

ถ้าแขนขามีแรงออกไปทำมาหากินโอเคมันสู้ได้มันไปหาเงินมาจ่ายค่าไฟได้
แต่เนี่ยทำได้แค่นอนอยู่บนเตียงจะให้พี่สู้ยังไงอะติ
พี่ติไปตามหาลูกหนี้เลยนะคะไปตามหาลูกหนี้ทั้งเจ็ดคนที่ยืมเงินคุณพี่เขาไปนะ
ไม่มีใครแสดงตัวเลยนี่พี่ติโทรหาแม่ค้าขายขนมครก
คนแรกที่มาขอกู้เงินสามหมื่นแล้วพาเพื่อนมาขอกู้เงินเพิ่มเป็นแปดหมื่น อ่า
เธอบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยากกู้แค่สามหมื่นติแต่ว่าดอกอะห้าหมื่น
ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าพี่ไม่จ่ายเลยนะพี่ก็ส่งดอกให้เดือนละเก้าพันบาท
แต่ต้นมันไม่ลดก็เลยตกลงกันว่างั้นไม่ส่งดอกแล้วเพราะว่าไม่มีเงิน
พี่ก็มีภาระเหมือนกันนะเนาะมันก็ขายของไม่ดีอะ
ตกลงกันใหม่ว่าจะส่งแค่เงินต้นเดือนละ สองพัน บาท เริ่มสิ้นปีนี้
พี่ขอยืนยันตรงนี้ต่อหน้าติเลยเนี่ยว่าพี่ไม่โกงแน่นอน
แต่ถ้าถามว่าพี่จะส่งให้หมดตอนไหนพี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน

ตอนยืมอะ พี่บอกกับเขาว่าไงอะตอนพี่ไปขอยืมให้เขากู้เงินให้พี่พูดกับเขาว่าไงอะ
แล้วตอนคืนอะ ก็ไม่มีก็หาเช้ากินค่ำ ก็ได้เท่านี้ อย่างนี้จริงๆเหรอคะ
คือลูกหนี้คนนี้เนี่ยบอกกับบอกกับคุณติว่าความจริงแล้วเจ้าหนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก
ก็คือ คุณป้านี่แหละ แต่คุณป้าบอกว่ามีคนที่มาคอยดูแลเนี่ย ป้าแกนี่แหละ
พาบรรดาบุคคลต่างมาให้แกช่วยยืมเงินให้อีกทอดนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เจ็ดรายอะทั้งหมดอะ แล้วหายกันหมดเลยขอโทษนะคะเจ็ดรายที่มายืมเงินป้าแกไว้อะ
ช่วยดูไทยรัฐนิวโชว์แล้วดูหน่อยได้ไหมคะเงินที่คุณยืมไปไม่รู้แหละ
คุณก็มีความจำเป็นต้องใช้เงินแหละเนาะไม่งั้นคุณคงไม่หยิบยืมคนอื่น
แต่ในวันที่เขามีแล้วเขาให้คุณยืมแล้วในวันที่เขาลำบาก
ถ้าเขาถูกตัดไฟเครื่องออกซิเจนเขาถูกตัดไปด้วยนะคะ
ไปตามหาลูกหนี้อะใช่ไหม เขาช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้เลย
คุณจะใจร้ายกับเขาขนาดนั้นจริงจริงเหรอคะ แต่จะให้ตอนไหนยังไม่รู้เลยนะ

อืม อะหลายคนหลายคนบอกว่าหลายคนบอกว่า นี่คุณผู้ชมส่งมาเยอะมากบอกว่าเวรกรรมมีจริงอ่า
นี่คุณผู้ชมพูดนะดิฉันไม่ได้พูดนะ
หลายคนก็ถามว่าแล้วคุณป้าแกมีครอบครัวมีลูกมีอะไรที่ไหนไหม

จริงคุณป้าแกมีลูกชายหนึ่งคนนะคะ
ซึ่งลูกชายแกเนี่ยเคยเป็นพนักงานสายการบินแต่จากช่วงโควิดถูกเลิกจ้าง
ก็จะส่งเงินให้แม่ใช้เดือนละสามพันบาททุกเดือน
แต่เบื้องต้นเห็นบอกว่าขาดการติดต่อกันไปสองเดือนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกชายเป็นตายร้ายดีอยู่ที่ไหน
ปลอดภัยหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หรือว่าลูกชายคุณป้าเผื่อดูข่าวอยู่นะครับยังไงลองติดต่อคุณแม่หน่อย
ส่วนใครที่ส่งข้อความมาบอกว่าอยากจะช่วยเหลือคุณป้ากระหนกการคนนี้จังเลยนะคะ
คุณผู้ชมก็ติดต่อมาได้ที่บ้านเอื้ออทรนนทบุรีเอาของมาให้คุณป้าแกก็ได้นะคะ
แล้วก็ของใช้อาหารแต่ตอนนี้ที่คุณป้ากังวลที่สุดคือในอีก สองถึงสาม วันนี้
คุณป้าจะโดนตัดไฟที่ห้องเพราะว่าค้างค่าไฟอยู่สามเดือนเป็นเงิน ห้าพัน กว่าบาท
นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของคุณป้านะคะ
เดี๋ยวผมจะย้ำกับติให้โทรไปบอกคุณป้าอีกครั้งหนึ่งนะ

ถ้าโทรหาคุณป้าโดยตรงลองคุยกันเองนะฮะ
ใช่ แต่เดี๋ยวต้องให้ติย้ำว่าระวังระวังมิจฉาชีพเดี๋ยวมันจะหลอกลวงเอา นะ ใช่ค่ะ